ดูเรื่องนี้กันหน่อยค่ะหนุ่มคนนี้อายุสิบแปดเอง
พี่อุ๋ยเขาบอกว่าเขาโดนอดีตแฟนสาว
เขาพูดแบบนี้นะว่าอดีตแฟนสาวเขาเนี่ยเลิกกันไป
แล้วแฟนเขาก็ไปมีแฟนใหม่ปรากฏว่าเหมือนถูกลวง
ให้แฟนใหม่ตามมาจะทำร้ายเขาแล้วมันก็มีจังหวะกล้องวงจรปิด
ด้วยว่าเขาถึงขั้นต้องกระโดดน้ำหนีตาย
เอ้ามันเกิดอะไรขึ้นแล้วมันเป็นตามคำที่หนุ่มคนนี้บอกเล่าหรือเปล่า
แต่เจ้าตัวเนี่ยขอร้องผ่านสื่อ
ภาพวงจรปิดที่คุณผู้ชมเห็นนะคะเขามากันทั้งหมดสามคน
คนที่เราเขียนไว้สีเหลืองๆคุณผู้ชมเห็นไหมเขาชื่อสาม
นางสาวสามเนี่ยถูกระบุนะจากตัวคนเสียหายว่าเนี่ยแหละ
คือนางนกต่อและเป็นอดีตแฟนสาวของเขามีผู้ชายมาด้วยสองคน
มอเตอร์ไซค์ขี่มาด้วยกันและซ้อนสามนะคะ ชายวัยรุ่นเนี่ย
ก็มาด้วยกันตรงนี้เป็นภาพวงจรปิดที่อยู่บริเวณหน้าวัดบ่อค่ะ
คือหลังจากที่รถมาจอดอยู่ตรงนี้ คือผู้ชายสองคนก็ลงจากรถ
และลักษณะเหมือนหยิบอาวุธมีดใต้เบาะรถคุณผู้ชมคะแล้วดูนะคะนี่ภาพนะ
เดินแยกออกไปนางสาวสามทำท่าทีขี่รถต่อจะไปหาหนุ่มคนเสียหายตรงท่าน้ำปากเกร็ด
เพราะเขามีการนัดหมายกันไว้ มันจะมีกล้องวงจรปิดตรงบริเวณท่าน้ำปากเกร็ด
คุณผู้ชมลองดู ดูคนเสียหายเขาเดินออกมาผู้ก่อเหตุสองคนวิ่งไล่กวดเห็นไหมคะ
วิ่งมาแล้วคนนึงอะมีถือหมวกกันน็อกตามมาด้วย
กระโดดน้ำหนีตายค่ะแต่ไม่พอสองคนคนก่อเหตุ
พยายามปามีดปลาหมวกกันน็อกใส่เขาอีกทั้งที่เขาอยู่ในน้ำ
จังหวะกระโดดลองดูอีกสักทีนึง
นี่กระโดดน้ำหนีตายเพราะรู้ว่าตัวเองเนี่ยอาจจะต้องถูกฟันแน่
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นช่วงหกโมงเช้าเมื่อวานนี้นะคะ
ที่ท่าน้ำปากเกร็ดที่นนทบุรีค่ะ
เจ้าตัวเนี่ยที่บอกว่าเป็นผู้เสียหายเข้าแจ้งความไว้แล้วที่สภ.ปากเกร็ดค่ะ
คุณสุชาดาสิริคงผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวีของเรานะคะ
ไปพูดคุยกับหนุ่มอายุสิบแปดคนนี้ก็รู้ชื่อมาว่าคือนายบุญนาค
นายบุญนาคเล่าแบบนี้บอกว่าผมมาถูกนางสาวสามอายุสิบหกปี
สามเนี่ยเป็นแฟนเก่าของผมแล้วลักษณะเหมือนเป็นนางนกต่อ
มันลวงให้ผมเนี่ยไปถูกทำร้ายเพราะอะไร
คือบุญนาคเล่าว่าสามอะอ้างว่าจะเอากระเป๋าที่เคยยืมมา
ที่จริงแล้วมีช่วงหนึ่งที่เขาคบหากันและมีการยืมกระเป๋ากัน
ก็บอกว่าเดี๋ยวจะเอามาคืนให้แล้วเหมือนกับยังพูดกับเขาด้วยนะเนี่ย
โสดนะไม่มีแฟนเจ้าตัวก็เลยตัดสินใจอะโอเคไปตามนัด
นี่ก็คือเป็นข้อความที่เขาแชทคุยกัน
พอสามมาถึงอดีตแฟนนะคะคุยกันได้สิบห้านาที
แล้วก็อ้างกับเขาบอกว่าเดี๋ยวขอไปซื้อข้าวกินก่อนนะหิวข้าวแล้ว

หลังจากที่สามขี่มอเตอร์ไซค์ออกไปปรากฏผู้ชายสองคนค่ะ
ถือมีดปรีเข้ามาจะมาทำร้ายเขาแล้วมันก็เป็นไปตามภาพนี้คุณผู้ชม
ที่บุญนาคพยายามวิ่งหนีไปที่โป๊ะเรือข้ามฟาก
เพราะอันนี้เขายืมพี่สาวเขามาใช้กลัวโทรศัพท์จะหายแล้วก็เลยกระโดดลงน้ำ
แถมยังโดนคนก่อเหตุปาทั้งมีดทั้งหมวกกันน็อกใส่แล้วตะโกนคำว่า
มึงจำกูไว้นะกูชื่อแบงค์กูมาหามึงทุกวันแน่
วันนี้มึงพลาดเองเดี๋ยวกูมาอีกมึงเจอกูแน่ไม่ต้องกลัว
โอ้โห ปลาหมวกกันน็อกปลามีดใส่เขาด้วยนะ
เขาเลยตัดสินใจนะว่ายน้ำหนีไปขึ้นอีกท่าเรือหนึ่งค่ะ
หลังจากเกิดเหตุก็เลยมารู้ว่าอ้าว
ตกลงผู้ชายสองคนนี้เป็นแฟนใหม่ของแฟนเก่าเขาทั้งคู่
ฟังแล้วงงทำไมถึงเป็นแฟนใหม่ของแฟนเก่าทั้งคู่
ก็เขาบอกว่าผู้ชายใส่เสื้อสีน้ำเงินที่อ้างตัวว่าชื่อแบงค์
เป็นแฟนเก่าของเพลงซึ่งเพลงผู้หญิงคนนี้
ที่พูดมาเป็นตัวละครใหม่เนี่ยก็เป็นหนึ่งในแฟนเก่าของเขาเหมือนกัน
เขามีแฟนเก่าสองคนคือหนึ่งคือเพลงและอีกคนนึงคือสาม
คนนั้นเป็นแฟนใหม่ของทั้งเพลงและสามแล้วมาทำร้ายเขาค่ะ ก็ไม่คิดว่า
จะมีแบบว่าเหตุการณ์แบบนี้ครับก็คิดว่าก็เป็นพี่น้องกันได้ปกติอะไรประมาณนี้ สาเหตุที่เขาต้องมาเป็นนกต่อทำอะไรแบบนี้เพราะอะไรอะ น่าจะเป็นแค้นส่วนตัวครับที่คือ ตอนผมคบกับเขาอยู่เขาก็ผมก็แบบว่าไปคุยกับคนอื่นอะไรประมาณนี้ครับ อ่าเจ้าตัวบอกแบบนี้
คนที่อ้างตัวว่าเดี๋ยวมึงเจอกูแน่เนี่ยที่มาบอกบุญนาคนะคะ
คือไปเห็นว่าเขาเนี่ยมีการโพสต์ข้อความเอาไว้แบบนี้บอกว่า
ไม่พูดกันเยอะทำอะไรรู้อยู่แก่ใจ
ตัวมึงเองเนี่ยด่ากูไว้ตั้งเยอะทำเป็นเออเวรกรรมอะมันมีจริง
พาเขาไปข่มขืนมึงมันไม่ใช่ผู้ชาย
ด่าใครจำหน้าไว้ดีๆปากบอกบวกนะวิ่งหางจุกตูด
เขาโพสต์เอาไว้ลักษณะนี้แล้วบอกด้วยว่าวันนี้มึงรอดแต่จำไว้
กูเจ้ากรรมนายเวรมึงไม่มีอะไรจะเสียตายเป็นตายครับ
คุณสุชาดาของเราก็เลยลงพื้นที่พยายามไปตามหานางสาวสามอะ
ที่ถูกกล่าวหาว่าเป็นนางนกต่อนะคะที่หมู่บ้านแห่งหนึ่ง
ตำบลไซน้อยนนทบุรี ปรากฏว่าบ้านหลังนี้เนี่ยถูกทิ้งร้าง
ไม่ได้มีใครอยู่บ้านนะคะแต่เราไปเจอประธานหมู่บ้านค่ะ
ชื่อว่าป้านาป้านาเล่าแบบนี้บอกว่านางสาวสามาย้ายออกไปสองเดือนแล้วแหละ
เพราะอะไรก็สามารถไม่ผ่อนจ่ายค่าบ้านแล้วบ้านเนี่ยจะถูกยึดคืน
ประมาณเนี่ยหนึ่งปีกว่าเนี่ยสามเนี่ยเคยอยู่ที่นี่นะอยู่เป็นปีเลย
มักจะชอบส่งเสียงดังรบกวนเพื่อนบ้านจนเพื่อนบ้านหลายคนต้องมาร้องเรียนกับเขาหลายครั้งนะคะ
ส่วนเรื่องที่มีการบอกว่านางสาวสามคนนี้ลวงแฟนเก่าไปให้แฟนใหม่เนี่ยทำร้ายเนี่ย
ป้าบอกว่าเป็นเรื่องจริงเชื่อแบบนั้น
เพราะที่ผ่านมานางสาวสามทำแบบนั้นตลอดค่ะ

พอต่อไปต่อไปมันพาผู้ชายมามั่วอะไรในหมู่บ้านอะไรอย่างเงี้ยเสียง
คือชาวบ้าน คือรำคาญสองบ้านสามบ้านที่อยู่เนี่ยเขาไปติดเตียง

ประธานก็มีดำเนินการไปขั้นตอนตามขั้นตอนไปจนศูนย์ดำรงธรรมมา
จนกระทั่งเขาย้ายออกจากหมู่บ้านไป
ดูเขานิสัยเป็นยังไงบ้าง
ก็เหมือนกับที่เนี่ยเหมือนเป็นที่นกต่ออะไรกันเนี่ย
แม่เขาก็เป็นลูกเขาก็เป็นก็เป็นเหมือนกันหมด
ป้านานะให้ข้อมูลไว้แบบนี้
ตำรวจสภ.ปากเกร็ดนะคะตอนนี้ติดต่อไปค่ะ
พูดคุยกับผู้ปกครองของนางสาวสามแล้ว

ส่วนวัยรุ่นสองคนที่ก่อเหตุเนี่ยนะคะ
ตำรวจบอกว่ารู้ตัวแล้วเดี๋ยวอยู่ระหว่างการออกหมายเรียกนะคะ
ถ้าไม่เข้ามาพบก็ต้องออกหมายจับต่อไปมันมีกล้องวงจรปิดชัดเจนหมดเลยนะคะ